กลับมาช่วงนี้ไม่รอช้าครับเดี๋ยวพาคุณขวัญและคุณผู้ชมไปดูเรื่องแปลกๆเลยฮะ
เดี๋ยวขึ้นภาพมาเลยครับหินสลักโบราณ
หินสลักโบราณเนี่ยนะฮะที่อยู่ด้านหลังของเราสองคน

ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่านี่เป็นหินโบราณอายุไม่ต่ำกว่าพันปี
ที่มาของหินที่ไปขุดเจออันนี้ฮะ

เป็นหินสลักรูปร่างคล้ายกับพญานาคช่วงเสียนฮะ

มีห้าเสียนแต่ว่าเหมือนกับเป็นเป็นนาคเสียนโล้น
คือไม่ได้เห็นแบบว่าแผ่พังพานแบบเห็นได้ชัด

ฝันซ้ำๆซ้ำๆว่าเห็นปราสาทและแสงสีเขียวแบบนี้

สุดท้ายลงไปขุดเจอสิ่งนี้ครับ
หินสลักรูปนาคาราชห้าเสียนเป็นนาคเสียนโล้น
กว้าง ห้าสิบ เซน ยาว หกสิบเอ็ด เซน สูง ยี่สิบเอ็ด เซน
ลักษณะเหมือนกับเป็นชิ้นส่วนประดับสถาปัตยกรรมโบราณ
เหมือนกับอารยธรรมขอมโบราณ

โอ้โหนี่ฝ่าเชือกกั้นเข้าไปส่องดูใกล้ด้วยนะครับเนี่ย

ค่ะแต่ว่าเห็นไม่ใช่แค่แค่ไปส่องดูแต่มีน้ำแดงมาด้วยค่ะ
ก็ไปบูชาด้วยตามความเชื่อนะครับ

เชื่อไหมฮะคุณขวัญคุณผู้ชมจุดนี้นี่อยู่หลังโรงพักนะฮะ

หลังโรงพักสพนเจริญอำเภอบ้านกรวดที่บุรีรำครับ
แป้งขาวที่เห็นนั่นคือน่าจะเป็นชาวบ้านกลุ่มแรกที่มาเห็นนะฮะ
เขาก็ไปกราบขอโชคขอลาบ

เพราะว่าไม่รู้เป็นของโบราณมากมายขนาดไหนต้องตรวจสอบก่อน

วันนี้ครับพี่ตินักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่หลังโรงพักก็คือจุดนี้แหละครับ

ติไปดูก็ยังเจอนะครับ
ชาวบ้านก็ทยอยเดินทางผลัดเปลี่ยนกันมาดูไม่ขาดสายเลยครับ
พอโรยแป้งไม่ได้บางคนก็เลยอะงั้นจุดทูปปักทูบ
บูชาด้วยพานดอกไม้น้ำแดงก็แล้วกัน

ทีมงานมาได้เลยคุณผู้ชมลองดูเองนะครับ

เขาบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะปากทูบแล้วก็จะปรากฏอะไรต่างแบบนี้
คุณจักริดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละเป็นคนที่ไปเจอหินก้อนดังกล่าวคนแรก
เจ้าตัวบอกว่าเคยบวชเนรบวชเรียนมาตั้งแต่ชั้นจบชั้นปหก
บวชจากเนรแล้วก็บวชเป็นพระต่อจนถึงอายุ ยี่สิบห้า คนนี้ครับที่คุยกับพี่ติ
บวชเรียน สิบสาม ปีนะฮะ สิบ สาม พรรษาเลยนะครับ แล้วก็สึกออกมาทำงานรับจ้าง ค่ะ อืม
ทีนี้จุดเริ่มต้นของความฝันครั้งแรกย้อนกลับไป สามสิบ มีนาคมปี หกห้า
ตึกหนึ่งชั้นเลยฮะ กว้างสักหนึ่งวาได้นี่ความฝันจำลองมาแบบนี้นะครับ
ผ่านมาไม่นานฝันเหมือนเดิมเป๊ะปราสาทสีเขียวมาอีกแล้วในฝัน
เวลาผ่านมาไม่ถึงเดือนครับ สิบเจ็ด เมษาฝันอีกแล้ว ปราสาทสีเขียวเหมือนเดิมเป๊ะ
คราวนี้เอ๊ะมันต้องมีอะไรแปลกๆแล้วล่ะรุ่งเช้าก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเก็บใบขี้เหล็ก
ไปถึงหลังโรงพักตรงจุดนี้ฮะ ค่อนข้างเงียบและสงบ จู่ๆโอ้โห คุณผู้ชมคุณขวัญ
เหมือนในละครเหมือนในหนังอะเวลาที่เขาจะไปเจอสิ่งแปลกๆสิ่งประหลาดประหลาดอัศจรรย์นะฮะ
ภาพในฝันมันแวบขึ้นมาผุดแวบขึ้นมาพอผุดเสร็จปั๊บจังหวะนั้นเขารู้สึกว่าเป็นจังหวะที่เขาหันเหลือบไปเห็นหินก้อนดังกล่าว
แล้วมีดินปกคลุมอยู่แต่บางส่วนเนี่ยโผล่พ้นดินขึ้นมา เดี๋ยวขึ้นภาพคู่ขนานก็ได้ครับ ค่ะ
แล้วมีดินปกคลุมอยู่แต่บางส่วนเนี่ยโผล่พ้นดินขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมา

เอามือเอากิ่งไม้ไปปัดดูเขี่ยดูครับ กลับไปที่บ้านไปเอาเสียมมาเลย ขุดให้
หินแกะสลักเหมือนรูปเสียญพญานาคนั่นคือสิ่งที่เขาเจอฮะ
แต่ถามว่าตกใจมากไหมเขาบอกว่าส่วนตัวไม่ได้แปลกประหลาด
ตกใจอะไรขนาดนั้น เพราะเจอเรื่องแปลกๆมาเยอะแล้วในชีวิต ค่ะ
เหมือนเป็นคนมีเซนต์เขาว่าแบบนี้
เข้าเขตโรงพักมาก็ รู้สึกว่า มัน อยู่ดีมันก็เงียบแบบ เงียบ
สงบไปสักครู่หนึ่งแล้วก็ อยู่ดีก็คิดถึงว่าเออเคยมีสารสีเขียวอยู่ตรงนี้
แล้วอยู่ดีก็เอารถมาจอดมานั่งปัด เอามือปัดปัด
ในพวกเศษยาเศษใบไม้อะไรออกก็เห็นแล้วก็เลยได้ขุด
ทั้งชีวิตมาก็เรื่องแปลกๆก็เจอมาเยอะอยู่
เห็นไหมให้สัมภาษณ์ยังน้ำเสียงราบเรียบเลยฮะ
ค่ะ เจ้าตัวบอกว่ากรมศิลป์มาตรวจสอบแล้วนะ
เจ้าหน้าที่มาดูเขาว่ากันว่าเป็นชิ้นส่วนหน้าบันศิลปะแบบปาปวน
สมัยพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สอง
ผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านก็บอกว่าตรงนี้
เดิมทีเนี่ยเคยเป็นที่ตั้งเมืองเก่า
ไปคุยกับผู้เท่าผู้แก่ในพื้นที่ครับยายนางยายนางโคประโคนอายุ แปดสิบเอ็ด คนนี้ครับ
บ้านอยู่ใกล้ๆกับจุดที่ไปเจอหินแปลกประหลาดเมื่อกี้นี้แหละ
ยายนาบอกว่า สี่สิบ ปีก่อน มีตำรวจคนหนึ่ง คือเขาคลั่งไคล้เรื่องไสยศาสตร์มากเลย
ชอบไปเอาชิ้นส่วนปราสาทที่โคกปราสาทมากองไว้ที่บริเวณเสาธงหน้าโรงพักนั่นแหละ
แล้วกรมศิลป์ก็มาตามทวงคืนไม่รู้ว่าเขาไปเอามาซ่อนไว้ตรงไหนหรือเปล่า
พอตำรวจคนนั้นตายไปไม่รู้สาเหตุการตายด้วยนะฮะ
ชาวบ้านก็มีการตั้งศาลเป็นจุดเดียวกันเลยแหมมันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้น
ไม่รู้จะแก่เอามาจะมันเกิดเองยายก็ไม่รู้
พวกยายนี่แหละไปตั้งนี่ว่าตั้งศาลตรงนี้
ยายซิมก็ตายไปแล้วแต่ชวนก็ตายไปแล้ว
ตาพิงยายุทธตายไปหมดแล้ว
เหลือยายนี่แหละตั้งศาลนี่
เหลือยายเนี่ยแหละฮะอันนั้นก็เลยต้องคุย
ยายบอกว่าตำรวจคนนั้นไปเอาชิ้นส่วนโบราณมาจาก

บึงรถไปวัดโคกปราสาทห่างจากโรงพักเกือบเกือบสี่กิโลเมตร
พอไปถึงปั๊บในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย
ก็จะมีปราสาทโบราณเศษซากแบบนี้นะฮะ
เนื้อที่ประมาณแปดไร่จริงแล้วไม่เหลือเขาโครงประสาทแล้วแหละ
ก็จะเหลือแค่เสาหินทีนี้ไปเจอเหมือนกับเศษซากก้อนหิน
และแกะสลักรูปคล้ายพญานาคมีสองต้นนี่นะฮะ
กระจัดกระจายก็ต้นไม้ขึ้นปกคลุม
ลักษณะแบบนี้ แล้วมีบ่อน้ำล้อมรอบปราสาท ค่ะ
ก็เป็นเหมือนกับสมัยโบราณเวลาเขาสร้างเมือง

ตุ๊กตานางรำบายสีพญานาค
มีคนเอามาตั้งวางเอาไว้เหมือนกับมีการทำพิธีอะไรบางอย่างด้วย
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อก่อนเคยมีคนแอบเอาก้อนหินแกะสลักประสาทออกไป
บ้างก็ไปทำเป็นหินลับมีดฮะเพราะว่าใช้ลับมีดแล้วมีดมันคมดีดีชาวบ้านบอก
ล่าสุดหัวหน้าวรรณอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งครับหัวหน้าภาคภูมิอยู่ภูลบอกว่า
ตรวจสอบลักษณะหินสลักเบื้องต้นทำมาจากหินทรายลักษณะเป็นรูปนาคราช
ชิ้นส่วนของหน้าบัน น่าจะเป็นมุมด้านซ้ายหรือด้านขวาเดี๋ยวรอตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
คล้ายกับปฏิมากรรมนาคาราชพุทธศตวรรษที่สิบหกนู่นนะฮะ นี่นะฮะ
เหมือนกับช่วงประสาทเมืองต่ำประสาทปรางน้อยประสาทพนมรุ้ง
เดี๋ยวเสนอไปที่สำนักศิลปากรที่ สิบ โคราชให้มาตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไป
ใครจะเชื่อจากความฝันกลายมาเป็นความจริงนี่ฮะ